คุณผู้ชมครับมาดูคดีปริศนาที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรนะครับ
แล้วเกี่ยวพันกับหญิงไทยหรือไม่

เพราะว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมคงเคยติดตามคดีนี้สตรีแห่งขุนเขา
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราอ่านให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกทีนะครับ
แล้วก็มีความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะครับ
แถลงความคืบหน้ากรณีศพหญิงนิรนามชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่ถูกพบในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียเดลส์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือเกือบ สิบห้า ปีก่อน
คือคนที่ไปพบคือนักเดินเขาห้าคน
แล้วไปเจอถ้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าเซลจินโฮ
จากนั้นคนไปพักอาศัยนะคุณคนที่เดินป่าเดินเขาทั้งห้าคน
เห็นร่างเปลือยครึ่งท่อนของผู้หญิงคนหนึ่ง
ขดอยู่หลังโขดหินในลำทานตอนแรกคิดว่าเป็นหุ่น

แจ้งตำรวจของสหราชนาจักร
ตำรวจตอบไม่ได้ว่าผู้เสียชีวิตคือใคร

แต่รู้เรื่องของความสูงคือเธอน่าจะสูง๑๔๙เซนติเมตร
น้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัมอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะครับ
อาจจะมีพื้นเพลเป็นชาวตะวันออกเฉียงใต้
ไม่ว่าไทยลาวฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซีย
ผมสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ผมยาวประบา
นี่คือ สิบห้า ปีที่แล้วที่ทางตำรวจสหราชอาณาจักรได้พบศพ
และหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านฝังศพเธอไว้ในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วก็ขนานนามว่าสตรีแห่งขุนเขา
คุณคิดดูนะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ผู้หญิงที่เป็นภาพสเก็ตออกมาไม่รู้ว่าเป็นใคร
กระทั่งเมื่อต้นปีที่แล้วปีหกหนึ่ง
มีคนไทยสองคนอ้างตัวว่าเป็นพ่อแม่
แจ้งเรื่องราวนี้ไปยังเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชนาจักร
เชื่อว่าคนที่เป็นภาพสเก็ตออกมานั้นคือลูกสาวของพวกเขา
แต่งงานกับชาวอังกฤษไปเมื่อสิบห้าปีก่อน
แล้วก็เดินทางออกจากไทยไปที่อังกฤษทันทีนะครับ
เพราะว่าภาพสเก็ตกับภาพลูกสาวเมื่อกี้ภาพจริงเอามาเปรียบเทียบกัน

ตอนนี้นะครับเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชนาจักร
แล้วก็ตำรวจยอกเชียร์ทำงานกันอย่างเต็มที่
ปีที่แล้วบรื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
จนเกินกว่าจะสามารถระบุตัวตนได้
แต่คราวนี้นะครับเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ลงพื้นที่ทั้งจังหวัดอุดรธานี

เขียนเรื่องราวไปถึงเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชนาจักร
เพราะเชื่อว่าศพนั้นคือลูกสาวของพวกเขา
ที่หายตัวไปตั้งแต่ สิบสี่ ปีก่อนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลสามคนของไทย

ของนายบัวสาและนางจูมศรีศรีกัญญา

เพื่อดำเนินการส่งตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม
กำลังทำงานร่วมกับสำนักงานอายการของอังกฤษ
เพื่อขอรับสิทธิทางกฎหมาย
และความร่วมมือจากทางการไทย
ในการไปสอบปากคำครอบครัวของนางลำดวนเพิ่มเติม
นางลำดวนน่าจะเป็นชื่อของผู้หญิง
ที่หายไป สิบสี่สิบห้า ปีก่อนผู้หญิงคนนี้นะครับนี่คือหน้าจริง
ก็จะมาตรวจสอบข้อมูลจากพ่อแม่
ก็คือนายบัวสารแล้วก็นางจูมศรี
พร้อมกันนี้ก็ยังขอความร่วมมือจากสาธารณชน

ให้ช่วยแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางลำดวนหญิงลูกสาม
ซึ่งหากตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่เธอก็จะมีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เมื่อไปเทียบกับเรื่องของอายุของผู้หญิง
ก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงในภาพสเก็ต
ก็คือนางลำดวนหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นคดีปริศนาที่เกิดขึ้น
สหราชนาจักรมาสิบห้าปีแล้ว
แต่ก็ยังปิดไม่ได้สักทีนะครับเราก็เลยติดตามข่าวนี้

ก็จะเป็นข่าวที่มีพาดหัวว่าสตรีแห่งขุนเขานั่นเองนะครับ
ติดตามอ่านเพิ่มเติมได้ในไทยรัฐออนไลน์นั่นเองนะคะ